ทำไมพ่อค้าแม่ค้าเขาถึงกลัว

ไม่สนใจเลยคุณผู้ชมเห็นไหมเดินไม่สวมหน้ากากอนามัยในตลาดสดหางดงหลายครั้งแล้วล่ะพ่อค้าแม่ค้าเขากลัวสิครับเอาหน้ากากอนามัยยื่นให้ก็ไม่ยอมใส่แถมยังชูนิ้วกลางใส่เจ้า
ที่ที่มาเตือนเขาอีกด้วย เมื่อวานนี้ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตำรวจท่องเที่ยว
ตำรวจสภหางดงฝ่ายปกครองสาธารณสุข

นี่แหละครับไปตรวจสอบที่บ้านเช่าหลังหนึ่ง
หลังจากสืบทราบว่าชายชาวต่างชาติคนนี้นะฮะ

ไปตรวจสอบเพราะว่าเป็นนักท่องเที่ยวชาวเยอรมนีครับ
อายุหกสิบสองปี ตรวจสอบวีซ่าวีซ่าหมดอายุครับ
ก็คืออาศัยอยู่ในประเทศไทยเกินกว่าเวลาที่กฎหมายกำหนดแล้วล่ะ
นะครับจึงควบคุมตัวมาสอบสวนที่สพหางดง
ชาวต่างชาติคนนี้อ้างว่าเมื่อวานอ้างบอกว่าอะไรนะ
ไม่ได้เป็นโรคจะใส่ทำไม
พอวันนี้ถูกจับบอกว่าโอ้ใส่หน้ากากอนามัยแล้วหายใจลำบาก

เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาฐานความผิดเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักร
เกินเวลากว่าที่กฎหมายกำหนดแล้วก็ความผิดตามพรบคุ้มครองโรคนะครับ
สวมหน้ากากอนามัยในที่สาธารณะฮะ